เชิญต่อที่หน้าจอทีวีสยองกันต่อครับ
สภาพฆ่าเนี่ยยังไม่แน่ใจว่าตายเพราะอะไรนะ
แต่สภาพคือท่อนล่างเปลือยเปล่าหมดแล้วฮะ
ตามรายงานคือบอกว่าถ้าหากจะเป็นฆ่าชิงทรัพย์
ไม่ใช่แน่เพราะว่าทรัพย์สินมีค่าไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอทองคำโทรศัพท์มือถืออยู่ครบเลย ค่ะ

ท่านผบตรจะลงพื้นที่ไปตรวจคดีนี้ด้วยตัวท่านเองครับ
ย้อนไปก่อนย้อนไปดูเหตุการณ์นี้นะฮะ
เหตุการณ์เนี่ยจริงเจ้าหน้าที่ตำรวจรับแจ้งช่วงบ่าย
นาฬิกาสามสิบนาทีตำรวจภูทรวิชิตของจังหวัดภูเก็ต
รับแจ้งว่ามีคนไปเจอศพผู้หญิง
สาวชาวต่างชาตินอนเสียชีวิตอยู่ใกล้
เรียกว่าพื้นที่ก็แล้วกันแต่จริงๆมันไกลกันพอสมควรนะอยู่
ในพื้นที่ของน้ำตกโตนอ่าวยนตำบลวิชิตอำเภอเมืองภูเก็ต
ก็คือจังหวัดภูเก็ตที่เกิดเหตุเป็นแอ่งน้ำ
ห่างจากทางขึ้นน้ำตกจริงเนี่ยหนึ่งกิโลฮะ
ร่างของสาวชาวต่างชาติคนนี้อยู่ซอกหิน
ปกปิดด้วยผ้าใบสีดำ
ดังนั้นศพสมมุติถ้าตกลงมาแล้วจะมีผ้าใบไปติดได้ไง
นั่นเรื่องแรกสาวคนนี้รูปร่างอาจจะไม่ได้สูงใหญ่
ตรแต่ตายมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวันฮะ
ดูได้จากไหนสภาพศพ มันเริ่มอืดมันเริ่มบวมเนี่ยมากแล้วนะฮะ
สร้อยคออยู่ครบเหรียญอยู่ครบมือถือก็อยู่ด้วย
ตามเนื้อตามตัวเนี่ยไม่มีร่องรอยอื่นมากสักเท่าไหร่
แต่มีรอยสักนะฮะส่วนกางเกงด้านล่างไม่ว่าจะเป็นด้านนอก
ไม่ว่าจะเป็นกางเกงชั้นในหายไปไหนก็ไม่รู้ฮะ
ไม่อยู่ในตัวนะไม่อยู่ในตัวของสาวคนนี้
มาทราบในภายหลังว่าสาวคนนี้ชื่อว่านิโคลโซแวงไวส์คอป
เป็นชาวสวิสเตอร์แลนด์อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี
เป็นนักท่องเที่ยวที่มาประเทศไทยมาภูเก็ต
ในรูปแบบของภูเก็ตแซนบล็อกฮะ
แล้วมาตั้งแต่สิบสามกรกฎาคมตั้งแต่กลางเดือนที่แล้วนะฮะ
ถูกฆาตกรรมอำพลางแน่นอนแล้วก็สภาพศพเนี่ยนะฮะ
อยู่น้ำตกโตนอ่าวยนซึ่งตรงนี้สามกี่วันนะที่พบศพสามวัน
แล้ววันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามไม่มีใครเห็นเลยเหรอ
ตรงนี้มันอยู่ไกลไกลในพิกัดของคนที่เขาจะเดินผ่านไปผ่านมา
ห่างจากทางเข้าน้ำตกเนี่ยหนึ่งกิโลเมตรดังนั้นตรงนี้เนี่ยห่างหนึ่งกิโลเมตรในเขาอะฮะ
ถือว่าเป็นจุดห่างไกลพอสมควรนะครับเรื่องนี้เรื่องใหญ่มาก
ใหญ่ขนาดไหนพลตำรวจโทกิตรัฐพันเพชรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
ท่านก็ลงไปตรวจสอบเรื่องนี้กำลังไล่เลียงไทม์ไลน์ไล่เลียงว่า
ใครเข้าออกในพิกัดตรงนี้บ้างอันนี้ส่วนหนึ่งแต่ส่วนนี้ใหญ่กว่าฮะ
ใหญ่กว่าเพราะว่าวันนี้พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เช้าวันนี้ ท่านกำลังเดินทางลงพื้นที่ท่านจะตามคดีนี้ด้วยตัวเอง
เพราะถือว่าเป็นคดีสะเทือนขวัญนะฮะนักท่องเที่ยวมาในภูเก็ตแซนด์บ็อกถูกฆ่าหมกป่า
ฆ่าแบบนี้คือฆ่าชิงทรัพย์ไม่น่าใช่ทรัพย์สินยังอยู่ครบ
หรือจะเป็นการฆ่าข่มขืนซึ่งเบื้องต้นเจ้าหน้าที่เนี่ยยังยังไม่ได้มีการให้รายละเอียดเรื่องนี้
แต่ดูจากการสภาพศพที่สภาพท่อนล่างมันเปลือยเปล่าไป
ดังนั้นก็สันนิษฐานว่าไม่รู้สำเร็จหรือยังนะสันนิษฐานว่าน่าจะโดนพยายามข่มขืน
แล้วเหมือนมีการต่อสู้จนกระทั่งถูกฆาตกรรมในครั้งดังกล่าวนี้
เดี๋ยวเช้านี้ท่านผอบตรลงพื้นที่แน่นอนครับ
มันมีความผิดปกติหลายอย่างถ้าเราดูจากที่เราดูข่าวกันมานะครับ

เพราะว่าภูเก็ตแซนบล็อกของเราก็เป็นโครงการที่ไม่ว่าประชาชนคนไทยหรือต่างชาติก็จับตามองอยู่
แล้วมาเกิดเรื่องนี้ขึ้นนะ เรื่องใหญ่มาก
และผู้เสียชีวิตในตำแหน่งไม่ธรรมดาเป็นรองหัวหน้าพิธีการทูตของสมัชชาสหพันธรัฐเยอรมนีค่ะ
คือในโซนนี้เขาเป็นประเทศเหมือนประเทศเดียวกันนะสวิสเยอรมันเรื่องใหญ่ฮะ